แกนนำพรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์
ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อกระตุ้นเรื่องของการหาเสียง แน่นอนหลายคนเฝ้ารอกันอยู่ว่าลุงตู่ค่ะ ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ไหม
ปรากฏเมื่อวานท่านไปเซอร์ไพรส์ไปแบบไม่ได้บอกกล่าว
แล้วหลายคนไปเจอท่านที่เข้าสารเดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

โอ้โหผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะเห็นภาพ ท่านประยุทธ์ไปเล่นสงกรานต์แล้วไปเข้าสารด้วย
ใช่ค่ะแล้วข้าวสารคนเยอะโอ้โหคนแน่นเลยนะคะที่ถนนข้าวสาร
วุธปืนด้วยนะท่านยังไม่มียังไม่มีอาวุธปืนฉีดน้ำ
แต่คนเนี่ยรุมยิงท่านกันใหญ่เลยจนสุดท้ายเหมือนทีมงานเนี่ยหามาให้
ท่านก็เลยยิงสู้กลับแล้วก็เป็นภาพแบบนี้โอ้โหตัวเปียกทั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ
จริงช่วงเช้าก่อนที่ท่านจะไปที่ถนนเข้าสารท่านไปไหว้พระขอพรมาก่อนค่ะ
และแน่นอนว่าพอมีคนไปเห็นท่านเนี่ยก็ต่างคนต่างเซอร์ไพรส์แหละค่ะ
คิดจริงว่าลุงตู่จะมาเล่นน้ำกับประชาชนและนักท่องเที่ยวแบบนี้ด้วย
ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เล่นน้ำสงกรานมาตั้งแต่อายุสิบห้าก็กว่าห้าสิบปีแล้วนะคุณ
อันนี้ทางฝั่งของลุงตู่ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะ
เป็นแคนดิเดตพักเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินทำอะไร
โชว์ความแข็งแรงของตัวเองค่ะในวัยหกสิบเอ็ดปี
ฟุตบอลที่ชายหาดหัวหินกับเพื่อนและครอบครัวเพื่อนสนิทค่ะ
ออกลีลาแบบสุดเหวี่ยงทั้งเตะทั้งวิ่งเก็บบอลคล่องแคล่ว
ฟิตปังกันเลยเขาพูดแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่เรานำมาฝากส่วนทางฝั่งของกกตค่ะ
คุณผู้ชมคะมีการประกาศรายชื่อของพักการเมือง
ชื่อผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
และรายชื่อบุคคลที่พักการเมืองเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยมีพักการเมือง หกสิบเจ็ด พรรคส่งสสบัญชีรายชื่อเนี่ย
รวม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คน ไม่ผ่านคุณสมบัติ เก้า คนนะคะ
และพักการเมืองเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี สี่สิบสาม พรรค
รวม หกสิบเจ็ด คนขาดคุณสมบัติ หนึ่ง คน
ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยยอดเงินบริจาคค่ะ
ของพักการเมืองในเดือนมกราคมที่ผ่านมา
พรรครวมไทยสร้างชาติมียอดบริจาคสูงสุดถึง ยี่สิบหก ล้านบาท
พรรคเพื่อไทยค่ะ สิบสอง ล้านบาท
พรรคชาติไทยพัฒนา เก้าล้านแปดแสนบาท
พรรคภูมิใจไทยหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
พรรคชาติพัฒนากล้า หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
พรรคไทยศรีวิรัยหนึ่งล้านสามแสนบาท
พรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์พรรคละ ห้าแสน บาทค่ะ